เป็นการคว้าแชมป์แรกในฤดูกาล สองพันสิบห้าถึงสองพันสิบหก ด้วยการดวลจุดโทษชนะหงแดงลิเวอร์พูลค่ะ
ต่อหนึ่ง จบเก้าสิบนาทีก็เลยต้องต่อเวลาพิเศษนะคะ
แต่ว่าในช่วงต่อเวลาพิเศษทำอะไรกันไม่ได้ค่ะครบ ยี่สิบ นาทีต้องดวลจุดโทษตัดสิน
ด้วยการเซฟ สาม จุดโทษ ทั้งของลูคัสเรว่า คูตินโยแล้วก็อดัมลาลาน่าค่ะ
คว้าแชมป์ลีกครับสมัยที่สี่จากการเข้าชิงห้าครั้ง
ดูท่าจะดีใจเป็นพิเศษจึงเต้นฉลองแชมป์แบบที่คุณผู้ชมกำลังจะเห็นนี่แหละค่ะ
ส่วนศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษคู่บิ๊กแมตช์เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะคะ
ลงเล่นนัดแรกในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมาสองประตูค่ะนาทีที่ ยี่สิบเก้า และก็ สาม
ประเด็นฮือฮาในเกมนี้นะคะ เกิดขึ้นในนาทีที่ เจ็ดสิบห
เมื่อหลุยฟันเกาที่ปกติแทบจะไม่ลุกจากซุ้มมานั่งสำรองค่ะ
โชว์การพุ่งล้มแบบนี้ต่อหน้าผู้ตัดสินที่สี่
และก็กำลังอินกับเกมนะคะก่อนที่ฟันเกาก็จะขอโทษ
แล้วก็บอกว่าครั้งหน้าจะควบคุมอารมณ์ให้ได้ดีกว่านี้ค่ะ
ซึ่งนี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่ฟานเกาออกแอคชั่นกับผู้ตัดสินนะคะ
สุดท้ายก็เลยออกแอคชั่นอย่างที่คุณผู้ชมเห็นนะคะ
แต่ครึ่งหลังค่ะไก่เดยทองก็ยิงแซงสองลูกลวดนะคะ
มาดูตารางคะแนนนะคะ อันดับที่หนึ่งของตารางค่ะ